ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมปัญหาเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันก็จริง
แต่ทำไมทำไมสร้างปัญหาสร้างความรำคาญใจ
ยังไงฮะ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่โก้พี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะ
นักแสดงนี่แหละแล้วพี่โก้บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วอะ
ก่อนหน้านี้เคยโดนเพื่อนบ้านสาดน้ำกรดแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวใช่ไหม
แต่ว่ารอบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนบ้านเหมือนกับเอาแบบเอาอึเอาฉี่มาสาดที่บ้าน
แล้วมันไปโดนร้านทำผมข้างด้วยค่ะ
มาสิ ข้อหานะ ประมาทขอคุณยา เอ้าเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร คุณเตะ
ได้ยินไหมเสียง ใครไม่ได้ยินบ้าง
ว่าไง ไปบ้าไปเสพยา เออ นี่แหละแล้วแป๊บเสียง
โอ้โหนี่ค่ะคลิปพวกนี้เนี่ยนะ
พี่โก้เนี่ยพี่โก้ธีรศักดิ์นักร้องนักแสดง
เอามาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ติดแฮชแท็กไปถึง

บอกว่าโดนเพื่อนบ้านเอาน้ำอะไรไม่รู้
เหมือนกับน้ำอื่นน้ำฉี่เอามาสาดใส่บ้าน
แล้วข้างข้างเป็นร้านเสริมสวยก็โดนด้วยเหมือนกัน
ส่วนอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะผู้หญิงถือไม้ออกมา
แล้วเอามาอารวาสเนี่ยเอามาตีตรงแสลนตรงนี้นะคะ
คือมันมีเหตุการณ์ที่ฝั่งเพื่อนบ้านเขาถือไม้มา
แล้วยืนอยู่ตรงกลางถนนรถเก๋งไงดูสิรถเก๋งไม่กล้าขับผ่านเลยอะ นี่คือ โอ้
แล้วไม่ใช่แค่รถเก๋งคันเดียวยังมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
โอ้โหถอยถอยถอยถอยไม่ไหวไม่อยากสู้ไม่อยากเผชิญจริง
เกิดเขาเอาไม้ฟาดมาที่ตรงกระโปรงหน้ารถฟาดมาที่กระจกทำไง
เสียหายไปอีก ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมไปตรงจุดนี้ เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นย่านวังทองหลางในกรุงเทพครับ ค่ะ
นี่บ้านบ้านคุณโก้เนี่ยอยู่ตรงกลางนะ แล้วซ้ายมือเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุครับ

คุณโก้เล่าให้ฟังว่าโดนเพื่อนบ้านคนนี้ก่อกวนเรื่อยมากว่าห้าปี
แต่ที่มันเหลืออดเหลือเกินจนกลายเป็นคดีความถ้าจำกันได้คือ
พฤศจิกายนปีหกห้าครับ
เพื่อนบ้านมาก่อกวนสาดน้ำกรดใส่ลูกน้องคุณโก้
แจ้งความไปเป็นข่าวใหญ่โตไป
แต่คุณโก้อันนี้คุณโก้บอกนะคดีก็ดูเงียบไป
ตั้งแต่วันนั้นก็ยังโดนก่อกวนเรื่อยมา
เขาก็ได้แต่ทนครับ ไม่มีหน่วยงานไหนมาจัดการปัญหานี้เลย
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้เป็นครั้งที่สองที่
คุณโก้เนี่ยเขาเหลืออดกับการกระทำของเพื่อนบ้าน
โดนเพื่อนบ้านทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
เอามีดฟันแลนข้างบ้านแล้วก็ปลาถุงปัสสาวะ
มาใส่พี่เขยของคุณโก้เขา
แล้วเสื้อที่เปรอะเนี่ย ยังไม่ได้ไปซักนะอ้าวพี่โก้ทำไมไม่ซักอะ เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ ครั้งที่สองที่เหลืออดมากกว่านะครับแต่ตั้งแต่ครั้งแรก
ไม่ใช่ว่าหายไปเลย แต่มีมาเรื่อยๆ ในรูปแบบต่างๆ เราก็รู้สึกกดดัน เก็บกด เก็บความรู้สึก เพื่อแบบว่า ให้มันผ่านไปแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยน่าจะแบบในเรื่องของกฎหมายหรืออะไรเนี่ยมันคงจะช่วยเยียวยาเราได้ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากอากาศ
มันเริ่มร้อนขึ้นความแรงก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น
จากในคลิปนี้ก็คือแบบเราก็จะเห็นเนาะตามภาพเลย
เริ่มแบบใช้อาวุธมาฟาดฟันในส่วนที่เป็นแบบทรัพย์สินของเรา
รวมไปถึงเดินลงไปบนถนนไปแบบว่าไล่รถไล่มอเตอร์ไซค
หรือตะโกนด่าคนนี่เราไม่รู้จะอิงวอนยังไงอะ
ก็คือแบบก็มัน
ตอนนี้ขอให้มนุษย์ต่างดาวมาช่วยแล้วครับ
เพราะคิดว่าคนบนโลกนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้
คนบนโลกนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้
พี่โก้บอกแบบนั้นเลย ตำรวจว่ายังไง ค่ะ
ผู้กำกับสนวังทองหลางครับชี้แจงว่า
ท่านเพิ่งทราบเรื่องนะ เพิ่งมารับตำแหน่ง เมื่อ เอาทำไมอะ เมื่อไหร่

แม่ทำไมไม่รายงานให้ท่านภูมิกับทราบเนี่ยฮะ
ข้างล่างเนี่ย เออแต่ท่านบอกนะก็เดี๋ยวจะแจ้งสายตรวจลงพื้นที่ตรวจสอบต่อไปครับ
หวังว่าจะมีใครช่วยพี่โก้หน่อยนะ